พาไปดูที่จังหวัดตากกันบ้างนะครับ
ชาวกะเหลี่ยงในอำเภอแม่สอดหลายพันคนครับคุณผู้ชม
ร่วมในการประเพณีเรียกขวัญผูกข้อมือชาวกะเหลี่ยงปีที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ
ประเพณีนี้เขาจะเป็นอย่างไรโอ้นะครับ
ประชาชนเชื้อชาติกะเหลี่ยงกว่า สามพัน คน
แต่งกายแบบชนเผ่าสวยงามเข้าร่วม
งานประเพณีเรียกขวัญผูกข้อมือชาวกะเหลี่ยงปีที่ ยี่สิบห้า
โดยนายธนยศปานขาวนายอำเภอแม่สอดเป็นประธานในพิธีนะครับ
ที่วัดภาวนานิยมมารามนะครับตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ซึ่งประเพณีนี้นะครับก็ เรียกขวัญผูกข้อมือและสะดอกเคราะห์ของชาวกะเหรี่ยง
ที่อาศัยอยู่ในอำเภอแม่สอด เป็นประเพณีเก่าแก่สืบทอดกันมายาวนานนะครับ
เพราะว่าพื้นที่ที่อำเภอแม่สอดนี้มีชาวกะเหลี่ยงอาศัยอยู่จำนวนมาก
โดยกำหนดการจัดงานในเดือนสิงหาคมของทุกปี
ท่ามกลางนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาร่วมงานกันอย่างคับข้างนะครับ
แล้วก็ร่วมผูกข้อมือในครั้งนี้ด้วย
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบพิธีนั้นนะครับ
ก็ประกอบไปด้วยด้ายสีแดงหมายถึง เผ่าพันธุ์ตระกูล ค่ะ
แล้วก็ความรักใคร่ปรองดองมีความหมายนะ
ด้ายขาวหมายถึงศาสนาพุทธ
แล้วก็ได้สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์

มีข้าวเหนียวมีอ้อยมีข้าวต้มมัดมีขนมแล้วก็งาด้วย

ชาวบ้านก็จะนำถาดใส่ผลไม้และขนม
รวมถึงได้สามสีวางไว้ตรงหน้านะ
แล้วนั่งต่อกันเป็นแถวเพื่อที่จะไหว้พระ
และจากนั้นก็จะมีผู้สูงอายุชายหรือหญิงหนึ่งคน

พร้อมกับสวดภาวนาเป็นภาษากะเหลี่ยง
เสร็จแล้วผู้ทำพิธีจะผูกข้อมือคนที่ต้องการผูก

จากนั้นก็จะรับประทานอาหารในถาดที่นำมาทำพิธี
โดยชาวกะเหลี่ยงเชื่อถือกันนะครับว่า

และปราศจากทุกโศกโรคภัยต่าง
รวมถึงผู้ที่มาผูกข้อมือด้วยนะครับ